แหมเงินในกระเป๋านี้ต้องมีตุนไว้เยอะๆนะคะถึงจะได้เข้าไปเชียร์ทีมรักแล้วก็ได้ดูนักเตะขวัญใจของตัวเองค่ะ
ต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐกันบ้างดีกว่าค่ะเมื่อวานมีข้อมูลของคู่เอกมาแล้ว
วันนี้ข้อมูลของคู่รองบ้างค่ะ เขาว่ากันว่าเป็นสงครามข่าวอุชไปดูรายละเอียดกับคุณเอกชุมพรเลยค่ะ เพชรศรีนินคงชูช่วยมวยเข่าจากแดนสตอร์เคยมาโชว์ฟอร์มสวยสดงดงามนะครับที่ศึกยอดมวยไทยรัฐโดนต่อยเสียนับยกแรกไปก่อนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลับมาเสียบเข่า
จนโคชสารเล็กกกรรมนาศกลายเป็นพ่อบุญรับแล้วก็ชนะน็อกไปในยกที่สองเขาเรียกว่าแหมพลิกเกมดุเดือดนะครับ
ไฟล์นี้เตรียมตัวเต็มที่เต็มถังเลยครับกะว่าจะมาเด็ดนักมวยในค่ายดังจากฉะเชิงเทราอีกรายหนึ่งนะครับ

เข่าเพราะว่าเขาเป็นมวยเข่าแล้วก็ศอกครับ
แต่ว่าอย่างอื่นเราก็เราก็เตรียมไว้หมดแล้วครับ

อย่างอื่นที่เตรียมไว้หมดแล้วเนี่ยพอจะแง้มได้ไหมครับว่าเราจะ เปิดเกมแล้วก็ชกกับเขายังไงบ้าง
กล่าวว่าเขาก็ต้องสู้ด้วยเข่าแล้วก็ศอกเราก็เราก็เราก็รอจังหวะที่จะบวกศอกเขาครับ

ยกหนึ่งยกสองนี่ก็ต้องดูดูเกมไปก่อน แล้วก็ค่อยเร่งสามสี่ห้าเลยครับผม

ครับเราก็ชนกับเขาเลยครับ คือเขาเขามาแบบไหนเนี่ย สู้กับเขาทุกลูกเลยครับ จะไม่มีถอยแล้วครับ
ทีต่อทีนะแต่ของเรานี่เน้นเข่าแน่นอนเพราะเราประเภทเข่าในเหนียวแน่น
เอาละครับย้ายฝั่งมาดูมุมน้ำเงินนะครับการฟิตซ้อมของจรวดศึกกกรรมนาศจอมโหดจากเมืองแปดริ้วครับรายนี้
กำความแค้นเตรียมล้างแค้นแทนเพื่อนร่วมค่ายนะครับที่เคยแพ้น็อกช่วงหลังก็แหมฟอร์มสดนะครับ
มีคุณกัมปนาทชูสุวรรณคอยแก้ทางมวยครับ
ไฟล์นี้เจอกับนักมวยรุ่นพี่หนักใจไหมฮะ
ครับก็ไม่หนักใจนะเพราะไฟล์ที่แล้วเขาชนะโฆษศาลเล็กเรานะครับ
คือเรามองแล้วเนี่ยมวยเขาเขามีจุกเปาะ แล้วจรวดศึกของเราเนี่ยมีศอกแล้วก็มีหมัด แล้วมีเตะก้านคอ
ผมมองว่าไฟล์นี้มีสิทธิ์สลบไม่น่าจะครบห้ายกนะครับ
โอ้โหมั่นอกมั่นใจนะครับขีดเส้นตายไว้อาจจะไม่ครบห้ายกก็ได้
แต่ว่าถ้าเลยยกสามไปพ้นขีดอันตรายเนี่ยสี่ห้าเขาน่ากลัวนะเขาเป็นมวยเข่าอะ
เออโดนข่าวเบียดวงในนี่จะยุบจะย่นไหม
อย่าลืมนะจรวดศึกเราหลังเนี่ยเราชนะท้ายตลอดเลย

ส่วนใหญ่เราจะชนะท้ายๆตลอด แล้วก็ต้นๆเราก็รุนแรงเราเคยเตะก้านคอน็อกที่ช่องไทยรัฐ

ครั้งแรกที่เราไปไปไปชกที่ไทยรัฐเราเตะก้านคอชนะเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเบียดชนะท้ายๆทุกครั้ง

เพราะฉะนั้นไม่น่ากลัวต้นก็อันตรายปลายเราก็ยิ่งแรงครับ
เอามาที่พี่บ้างครับมาดูการฟิตซ้อมจรวดศึกไฟล์นี้นี่เป็นยังไงพี่ร่างกายนี่เต็มที่เต็มถังไหม
ครับผมผมดูรอบนี้น่าจะสมบูรณ์สมบูรณ์กว่าครั้งที่แล้วด้วยซ้ำนะ

การชกนี่ผมมั่นใจว่าหกยกไม่มีหมดครับมั่นใจครับ
พูดกับแฟนมวยหน่อยการันตีหน่อยว่าไฟล์นี้เชียร์จรวดศึกแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ ไฟต์นี้ผมว่าเชียร์จรวดศึกกกรรมนาศแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนครับแฟนหมัดมวยที่เคารพครับ
ผมการันตีได้ว่าวันจรวดศึกกกรรมนาศเต็มถังแน่นอนครับ ไฟนี้ครับ
ปิดท้ายด้วยกราฟิกอาวุธเด็ดนะครับเพชรศรีนินมวยเข่าสูงยาวฝีมือดีครับ
มีลูกอันตรายก็คือเข่ากับศอกเคยใช้ชนะนอกคู่ชกมากว่าสิบไฟล์แล้วนะครับ
เช่นยอดอาคมสสริญญายกสามที่หาดใหญ่โคชสารเล็กกกรรมนาศยกสองที่ไทยรัฐทีวีครับ
ส่วนจรวดศึกกกรรมนาศมวยเข่าบูสู้ห้ายกนะครับรายนี้
มีลูกเตะก้านคอเป็นทีเด็ดแล้วก็ศอกแล้วก็เข่านี่หนักแรงมากนะครับ
เคยใช้ชนะน็อกคู่ชกมากว่า สิบห้า ไฟล์เช่นเอกวีมกรุงเทพธนบุรียกสามที่ไทยรัฐ
ยอดแก่นศักดิ์ยะเกียรติเพชรยกสามที่โคราชครับ
ฟอร์มกำลังสดทั้งคู่นะครับเป็นการวัดชั้นของนักสู้จากสองภาค
หนึ่งคนเข่าโหดส่วนอีกหนึ่งอาวุธหนักแรงครับ
สุดท้ายใครจะเด็ดขาดกว่ากันระหว่างเพชรศรีนินกับจรวดศึก
หาคำตอบพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้จะชกเป็นคู่รองนะครับ
แล้วก็อย่าลืมครับว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาเป็นต้นไป
จะย้ายเวลาจากบ่ายสามเป็นบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะครับ
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ